คุณผู้ชมคะ Jungle Coaster โป่งแยง zipline
ที่เราเล่าข่าวกันไปว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เพราะว่านักท่องเที่ยวเบรกรถไฟฟ้าเนี่ยกลางทางเพื่อจะถ่ายเซลฟี่
คันที่สองคันที่สามตามมาก็เลยชนกันเกิดอุบัติเหตุ
ช่วงบ่ายวานนี้ค่ะนายปวินชำนิประศาสน์
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าหลังจากที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน่ะนะคะ
ทางนายอำเภอฝ่ายปกครองท้องที่ก็ได้มีการคุยกันหารือกัน
สั่งให้ปิดอย่างไม่มีกำหนดคือหยุดให้บริการไปก่อน
กว่าจะมีการยื่นขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็มีวิศวกรรับรองอย่างถูกต้องซะก่อนนะคะ
ฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อาคารนะครับว่า ทราบจากท่านท่องเที่ยวและกีฬาว่าอยู่ระหว่างขั้นการขั้นตอนการขออนุญาตแต่ว่ายังไม่ได้อนุญาตให้ถูกต้องก็ต้องเรื่องนี้ก็เมื่อยังไม่ได้รับอนุญาตถูกต้องก็ต้องมีการดำเนินการให้เป็นไปตามพรบควบคุมอาคารก็คือแต่ช่วงนี้ก็คือเมื่อยังไม่รับอนุญาตก็ต้อง นะฮะให้บริการไม่ได้ มี หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล

อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะย้ำก็คือได้โทรคุยกับให้ให้ท่านโยธาเนี่ยออกไปตรวจแล้วนะครับไปตรวจ
ว่าถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตก็ยังเปิดให้บริการไม่ได้นะครับ
นายมนตรีปิยางกูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่

กว่าสิบรายยังไม่มีใบอนุญาตนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการยื่นขอ
แต่อาศัยช่วงยื่นขอเปิดให้บริการไปก่อน

ก็เลยเตือนผู้ประกอบการทัวร์ค่ะ
หลีกเลี่ยงระวังหน่อยนะคะ
เวลาจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปเล่น

ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
เขาโฆษณาบอกว่าอุปกรณ์ทุกชิ้น

มูลค่าสี่สิบล้านบาทเลยนะ
มีวิศวกรติดตั้งเดินทางมาจากต่างประเทศ
เดินทางมาจากประเทศเจ้าของนวัตกรรมเลย
พนักงานก็ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดี
ระบบความปลอดภัยมั่นใจได้

ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่ดี

เป็นเพราะหละหลวมในเรื่องของความปลอดภัย
หรือเป็นเพราะนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามคำเตือน

คำเตือนของเครื่องเล่นเขาบอกแล้วว่า
อย่าเบรกกลางทางอย่าเบรกกลางคัน
สื่อโซเทียลเขาก็วิจารณ์กัน
ในโลกโซเชียลเขาก็มองสองมุมนะคะ